ที่พิศนุโลกเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเข้าป่าไปหาน้ำพึ่งป่านะครับ
ไปตั้งแต่เช้ายี่สิบหกเมษายนจนเย็นก็ยังไม่กลับบ้าน
แล้วไปเจอหินถล่มซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะก็เลยเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
หากันอยู่นะฮะสองวันนะครับ ซึ่ง ญาติญาติของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
หายังไงก็หาไม่เจอ ตอนที่มาเนี่ยนะครับสุดท้ายต้องพึ่งศัยศาสตร์นะครับ
จุดทูบจุดเทียนบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วมีควันทูบกับมีสุนัขตัวสีดำ
อยู่ดีวิ่งนำทางไป จนไปเจอศพที่ถูกหินทับอยู่
นี่ครับผู้ตายนะครับที่เจอศพเนี่ยเจอเมื่อเย็นวานนะครับ
ผู้ตายชื่อนายพุทธนามสกุลทัพพิลาอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวบ้าน
บ้านใหม่ชัยมงคลนะถูกก้อนหินขนาดใหญ่ทับอยู่ใต้หน้าผาสูงสี่เมตร
ในพื้นที่ป่าที่บ้านใหม่ไทยเจริญพื้นที่หมู่หกตำบลบ้านกลาง
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก ห่างจากหมู่บ้านของผู้ตายหนึ่งกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ต้องยกก้อนหินออกนะฮะต้องช่วยกันยกหลายคน
เป็นไปอย่างยากลำบาก เอาศพออกมานี่ลำบากมากนะครับ
แล้วใกล้กันก็พบก้อนหินที่ถล่มลงมาเป็นจำนวนมากด้วยลักษณะคล้ายกับหินสไลด์
มีกระเป๋าเป้สีน้ำเงินกับถังพลาสติกสีขาวหนึ่งใบ ห้อยอยู่บนกิ่งไม้
ตรงจุดใกล้ใกล้ผู้ตายนี่นะฮะค่ะคาดเป็นของผู้ตายฮะ
เพราะว่าเขามาหารังพึ่งนะซึ่งกระเป๋าที่ห้อยอยู่กับถังพลาสติกสีขาวเนี่ย
ที่ถังมีรังพึ่งนะนี่ฮะ รังพึ่งโพรงเนี่ยบรรจุอยู่ด้วยนะครับ
ผู้ตายเข้ามาหาของป่านะฮะบอกว่าจะมาหาน้ำพึ่ง
มาตั้งแต่เช้ายี่สิบหกเมษายนบอกที่บ้านว่าจะมาหาน้ำพึ่งโพรง
จะเอาไปขายเพราะจะขายได้เนี่ยขวดละสองร้อยบาท
มาตั้งแต่เช้ายี่สิบหกเมษายนแต่จนเย็นนะฮะยังไม่กลับบ้าน
ครอบครัวก็ตามหาตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบหก อืม จนถึงเมื่อวานนี้ ค่ะ
ไปเจอรถกระบะของนายพุทธจอดทิ้งริมทางเข้าสวนยางพารา
ก็กระจายกันออกตามหานะฮะจนมาพบแบบอยู่ในป่า
ลึกเข้ามาจากสวนยางพาราหน่อยหนึ่งนะฮะขณะเกิดเหตุคาดว่าในพุทธ
น่าจะกำลังหาน้ำพึ่งหาพึ่งป่าอยู่ไปเหยียบก้อนหินเพื่อจะตีพึ่งนะ
อยู่บนต้นไม้เหนือศีรษะแล้วคงจะลื่นเสียหลักพลัดตกลงมา
แล้วหินที่เหยียบตรงนั้นเนี่ยรวมทั้งหินแถวนั้น
ก็คงจะสไลด์ถล่มลงมาทับร่างจนเสียชีวิตแบบนี้ครับ
ส่วนมากก็จะรับจ้างกรีดยางแล้วก็ออกหาตีรังพึ่ง
เพื่อเอาน้ำผึ้งมาขายเลี้ยงครอบครัว
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าทุกคนก็ลำบากนะครับงานรับจ้างกรีดยางก็ไม่มี
ก็ต้องหาเช้านะบางทีก็หาเช้ากินเช้า

สาเหตุการเสียชีวิตครอบครัวเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
คงไม่เกี่ยวกับการฆาตกรรมเพราะว่าในพุทธเขาก็ไม่มีเรื่อง

ส่วนน้าของผู้ตายบอกว่าเท่าที่ดูจุดเกิดเหตุรอยหินที่สไลด์ลงมา
มันจะตรงกับตำแหน่งที่หลานชายเนี่ยเหยียบเพื่อตีพึ่ง
คาดว่าช่วงที่เหยียบเนี่ยคงจะร่วงลงมานะแล้วคืนก่อนที่จะไปหาพึ่งเนี่ย
ฝนมันตกหนักอาจจะทำให้ดินอุ้มน้ำแล้วก็ถล่มสไลด์ลงมาด้วยตรงนี้ครับ
ซึ่งน้าของผู้ตายบอกว่าเมื่อวานตอนออกตามหาเนี่ยหากันจนเหนื่อยล้า
ญาติญาติกับชาวบ้านกระจายกันหายังไงก็ไม่เจอเจอแต่รถกระบะนะครับ
จอดอยู่ริมทางเข้าสวนยางพาราหาตัวไม่เจอจนท้อใจ
ตัดสินใจใช้วิธีทางศัยศาสตร์ จุดทูบไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
ให้ช่วยเปิดทางแล้วมันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ก็ไม่นานครับ พอจุดทูบก็ เดินไปเลยเดินตามทูบไป เขาบอกมาว่าอยู่ทิศเหนือ ขอตะวันตก เขาบอกจะมีหน้าผาอย่างเงี้ย แล้วก็ตามทูบไปทีนี้มาก็วิ่งมา
หมาดำไอ้ตัวนั้นวิ่งมามันก็นำทางไป ก็ไปเจอ

ทีแรกนึกว่ามันจะมากัดนะ
หมาพาไปก็น่าจะเขาน่าจะโดนบันดาลมาแล้วมั้งหมาตัวเนี้ย
ส่วนภรรยาของผู้ตายนะครับ

สามีเป็นเสาหลักของครอบครัวไม่คิดว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ก่อนออกจากบ้านบอกว่าจะออกไปตีพึ่ง
แต่พอเย็นไม่กลับมานะฮะตอนนั้นก็พยายามโทรถามตามจากเพื่อนทุกคน

ตามหาด้วยนี่แหละจ้ะเป็นห่วงพ่อ แต่ลูกก็นอนกอดร้องไห้ด้วยกันเลย ขนาดศพหนูไม่อยากไม่อยากเห็นเลยก็เรียกเขาไปดูหนูไม่อยาก
ทำใจไม่ได้เราไม่เคยได้บอกลากันเลย
ถ้าเป็นไปได้อยากจะบอกอะไรถึงสามีบ้าง
อยากให้เขากลับมาไม่อยากให้เขาทิ้งไปอย่างนี้
สำหรับผู้ตายมีลูกชายสองคนนะครับคนโตอายุสิบเอ็ด
กำลังจะขึ้นชั้นปหกนะฮะถ้าเปิดเทอมนี้
คนเล็กอายุห้าขวบเรียนอยู่กำลังจะขึ้นอนุบาลสาม
ครอบครัวบอกว่าในพุทธเนี่ยฮะผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
เป็นคนรักลูกรักเมียมาก ทางบ้านก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
ตำรวจสพแก่งโสภาบอกว่าก็สันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละ ค่ะ